โซเชียลช่วยกันแชร์ภาพนี้แชร์เหตุการณ์นี้
หานุ่มที่ขับรถฟอร์ดเข้าหมู่บ้าน
ปกติเวลาเข้าหมู่บ้านเราจะต้องแลกบัตรกันใช่ไหมคะ
หนุ่มคนนี้ควักปืนมาแทนบัตรประชาชน
จะเป็นอย่างไรไปดูกันก่อนเลยค่ะ
นี่แหละภาพนี้ต้องเบลอเอาไว้นะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่หนุ่มขับรถกระบะฟอร์ดเนี่ย
ใช้ปืนแลกเข้าหมู่บ้านรปภก็อุ้ยทำยังไงดีดูไม่ปลอดภัย
ก็เลยอนุญาตให้ผ่านเข้าไปนะคะ
โดยนี่ก็เป็นหมู่บ้านบริเวณป้อมทางเข้า
ฟลอร่าวิลพาร์คสุวินทวงซอย สามสิบแปด ค่ะ
ผู้โพสต์เนี่ยเริ่มจากในเว็บไซต์พันทิป ดอท คอม นะคะ
ชื่อว่าคุณลุงบุญคำบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์

ขณะที่รปภพูดคุยเพื่อขอแลกบัตรค่ะ

แล้วก็ควักปืนออกมาเพื่อที่จะขู่
จนสุดท้ายรอปภต้องยอมให้ผ่านเข้าไป
เพราะว่ากลัวจะเกิดอันตรายค่ะ

คนก็มาแสดงความคิดเห็นกันในโลกออนไลน์เยอะเลยนะคะ
บางส่วนก็ตั้งคำถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทำไมถึงไม่ตรวจสอบจากเลขทะเบียนรถที่เข้าออกหมู่บ้าน

รถคันนี้ขับเข้าหมู่บ้านแล้วทำไมรอปภไม่แจ้งตำรวจ
ทีมข่าวตรวจสอบไปยังสถานีตำรวจฉลองกรุงนะคะ
ซึ่งก็เป็นผู้ที่รับผิดชอบคดีนี้เนี่ย
บอกว่ามีเหตุนี้เกิดขึ้นจริง
ตอนนี้ติดตามตัวรอปภในภาพเพื่อมาสอบปากคำอยู่

ลุงบุญคำก็มีอัปเดตเพิ่มเติมมาแล้วนะคะ
บอกว่าพบตัวแล้วครับเป็นลูกชายของลูกบ้าน
สรุปเบื้องต้นไม่พอใจที่ต้องแลกบัตรเข้าหมู่บ้าน
บ้านนี้ไม่ได้ชำระค่าส่วนกลางมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ค่าส่วนกลางอยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาทต่อเดือนนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการเจรจากันอยู่สี่ฝ่าย
ก็คือกองทุนหมู่บ้านทีมรอปภลูกบ้านที่ก่อเหตุ
แล้วก็ตำรวจนะคะแล้วก็บอกว่ามีนักข่าวมาทำข่าวอะไรอย่างนี้อีกด้วย
ก็ต้องติดตามความคืบหน้าต่อไปว่าเอ๊ะสรุปอย่างไร
แต่ว่าบอกว่ารู้สึกไม่พอใจว่าเฮ้ยฉันเป็นลูกบ้านนี่

พกปืนในที่สาธารณะไม่ได้เท่เลย

จริงเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองที่อยู่ในหมู่บ้านด้วยนะ
การทำหน้าที่ของรอปภรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านที่เขาจะต้องให้แลกบัตรเนี่ย
เราต้องทำทำไปเถอะเผื่อคนอื่นขโมยขโจรเข้ามา
ก็บ้านฉัน แต่ถ้าคนอื่นเข้ามาแล้วไม่ต้องแลกบัตรแบบนี้ แล้วเข้าไปขโมยของบ้านคุณคุณทำยังไง ถูกไหม อืม นั่นน่ะ สินะ คะ ถูก แล้วเอา ปืนแลกเข้าไปดีรปภไม่งั้นเอาปืนแลกใช่ไหมครับเก็บปืน มาเลยอะ แล้วคุณก็เข้าไป เลย เก็บปืน เลยเก็บ ปืน